เพื่อที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าหลายจุดหลายพื้นที่มีโอกาสเจอฝนอยู่

ก่อนหน้านี้วันสองวันมีฝนตกลงมาแล้วก็มีลูกเห็บตกลงมาด้วย
แน่นอนเป็นอุปสรรคในการใช้รถใช้ถนน

เป็นกระแสลมที่ทำให้เกิดสถานการณ์ดังกล่าว
สังเกตว่าตอนนี้ยังพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือก็จะหนักเป็นพิเศษ

โดยเฉพาะตามยอดดอยต่างคงจะต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วย
ที่สำคัญครับในขณะนี้มีกระแสลมจากที่ตะวันออกเชียงเหนือ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้แผ่วลงไป

แน่นอนก็จะนำเอาความหนาวเย็นมาให้
แต่ว่าความหนาวเย็นที่จะได้เจอกันในระลอกนี้
อาจจะไม่ได้หนาวเหมือนช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ดังนั้นภาพรวมแล้วจึงทำให้หลายจุดหลายพื้นที่

โดยเฉพาะจุดที่อยู่ตามอ่าวไทยตรงนี้นะครับ
เหลืองคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีการก่อตัวของหมอกเกิดขึ้น
โดยเฉพาะช่วงเช้านะครับ เจ็ดแปด โมงอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ

ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจะสังเกตว่าค่อนข้างโล่งเลยทีเดียว
เพราะว่าอากาศเย็นลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ
โดยเฉพาะอีสานตอนบนก็มีโอกาสที่จะได้เจออุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบ ครั้งหนึ่งในพื้นที่พื้นราบนะครับ
ภาพรวมภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาว
ฝนฟ้าขนองมีโอกาสเกิดร้อยละสิบของพื้นที่
ต่ำสุด สิบสี่ สูงสุด สามสิบสอง นะครับ
อีสานเช่นเดียวกันต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสอง สูงสุด สามสิบสอง องศานะครับ

อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีหมอกบางจุด

เช่นเดียวกันคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรครับ

ละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะครับ

สาม เมตรนะครับส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน

ครับคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
จุดที่มีโอกาสเกิดฝนก็คือบริเวณตอนกลางของภาคนะครับ
ส่วนกรุงเทพมหานครอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ

อุณหภูมินั้นค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวในช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ
เพราะว่าความชื้นเข้ามาสะสมค่อนข้างเยอะ
ดังนั้นใครที่จะออกไปทำกิจกรรมต่างโดยเฉพาะช่วงกลางวัน

เพราะว่าอุณหภูมิระหว่างวันนั้นแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ
และนี่คือสิ่งที่มาย้ำเตือนกันสำหรับใครที่จะวางแผนออกไป